ใครอยู่กับชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้

ไปแอวเหนือไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงไฮ้กันเถอะ สองจังหวัดเป็นส มีอะไรบ้าง

เที่ยวจะพาไปเชียงใหม่ก่อนนะคุณ นะครับตอนนี้นะที่สวนหย่อมกลางศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับนำพันไม้ดอกไม้ใบไปปลูกแล้วก็ตกแต่งแบ่งแนวเขตเป็นแผนที่ ยี่สิบห้า อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ จะสวยงามมหัศจรรย์ขนาดไหนไปดูกันเลยครับ ค่ะ นี่แหละครับสนามหญ้าภายในศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งล้อมรอบไปด้วยอาคารที่ตั้งของหน่วยงานต่าง
ได้มีการจัดทำสวนเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จากเดิมที่เป็นเพียงสนามย่าธรรมดาธรรมดาก่อนหน้านี้ที่เราเห็นตอนแรก
กลายเป็นแผนที่ครับนี่เลยกลายเป็นแผนที่นะฮะ
ถ้ามองจากมุมสูงยิ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นแผนที่ของจังหวัดเชียงใหม่
แบ่งเป็น ยี่สิบห้า อำเภอ แบ่งยังไงรู้ไหมคุณ
ก็เอาดอกไม้ที่มีความแตกต่างไม้ใบที่มีความแตกต่างกันนะครับ
หลากหลายชนิดหลากสีสันนะฮะแบ่งเป็นแนวเขตของแต่ละอำเภอให้เห็นเด่นชัดเลย
ประชาชนที่เข้าไปติดต่อราชการก็จะได้รับรู้ว่าอ๋อเชียงใหม่ของเฮาเนี่ยก็มีหลายอำเภอนะ
มี ยี่สิบห้า อำเภอก็มองเห็นได้ชัดได้ง่ายขนาดนี้นะฮะ
นะครับเช่นอำเภอใต้สุดก็คืออำเภออมก๋อยอำเภอเหนือสุดคืออำเภอแม่อาย
ฝั่งตะวันออกอำเภอฝั่งตะวันออกสุดนี่คืออำเภอดอยสะเก็ด
และฝั่งตะวันตกก็คืออำเภอแม่แจ่มและกรยานิวัฒนานะครับ

ก็ถ่ายลงมาสิคุณ

อยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนักนะคะ
ใช่ครับแล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้นะทุกท่านครับ

แต่ว่าช่วงนี้หน้าร้อนไงคุณ

แต่ก็มีเขาเรียกมีความคิดสร้างสรรค์นะ

ภูมิประเทศภูมิศาสตร์อำเภอไหนอยู่ตรงไหน

ฉันอยู่อำเภออมก๋อยเอาไปยืนถ่ายกับอมก๋อย
จริงนะฮะแล้วก็มีป้ายติดแต่ละอำเภอด้วย